คุณผู้ชมเรื่องนี้มาเตือนภัยกันหน่อยละกันค่ะ
พูดถึงเจลล้างมือแอลกอฮอล์
เชื่อว่าทุกบ้านมีติดบ้านเอาไว้เลย
ติดตัวเลย ติดตัวไว้ด้วยเอาไว้พกแต่ว่าคุณผู้ชมต้องระวังนะ
อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นกับเด็ก
เด็กชายสองคนพี่น้องกันคุณสิบขวบกับสามขวบ
คุณเห็นไหมนี่คือมือน้องชายสามขวบนะ

เขาคิดว่าแอลกอฮอลมันจะจุดไฟล้างมือได้มันจะจุดไฟได้ไหม
ก็เนี่ยเอาแอลกอฮอลทามือน้องชายแล้วพี่ชายสิบขวบจุดไฟ
ดูสิคะมันไหม้มือน้องแบบนี้
แล้วอยู่กันสองคนพี่น้องมีคุณยายอยู่ด้วยอีกคนนึง
คุณยายเห็นก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกแล้วดูสิพองไปหมดเลยนะคะ

ใช่ค่ะเฟซบุ๊กเนี่ยเขาโพสต์ข้อความเป็นเฟซบุ๊กร้านสุวรรณหีบศพนะคะ
บอกว่าอยากให้ผู้ปกครองช่วยกันดูแลบุตรหลานด้วยวันนี้มีเรื่องเกิดขึ้น
พี่ชายเนี่ยเอาเจลแอลกอฮอลล้างมือทาที่มือน้องชายแล้วลองเอาไฟแชคมาจุด
ไฟมันก็ลวกมือน้องชายสองข้างเอาด้วยความห่วงใยจากร้าน
คือโพสต์นี้เนี่ยทีมข่าวเราเห็นทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปยังคนโพสต์
ก็รู้ว่าวันที่เกิดเหตุนั้นน่ะน้องทั้งสิบขวบสามขวบอยู่กับคุณยาย
คุณยายคำมะจันลาอายุหกสิบสองปีอยู่ที่เพชรชบูรณ์
คุณยายคำเนี่ยเล่าให้ฟังนะว่าหลานเนี่ยสิบขวบเนี่ยนะก็เล่นกับน้อง
ปรากฏว่าพี่ชายสงสัยไงว่าเอ๊ะเจลแอลกอฮอล์เนี่ยนะ

ก็เอาไฟแชคมาลองจุดดูจุดแล้วมันก็พลึบไหม้มือน้องเลยค่ะ
คุณยายบอกว่าไฟมันติดแบบนี้เนี่ยนะยายออกมาจากห้องน้ำ
ได้ยินเสียงหลานร้องไห้ตกใจเลย
พอมือหลานสองข้างไฟมันลุกไหม้อยู่
ยายก็รีบดับไฟแล้วก็พาหลานไปโรงพยาบาล
นี่โชคดีนะที่หลานไม่เป็นอะไรมาก
ส่วนพี่ชายที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
พี่ชายเขาก็พอมาเห็นแบบนี้พี่ชายบอกว่าเสียใจ
ที่ทำแบบนี้ต่อไปผมจะไม่เล่นแบบนี้อีกแล้วครับ
นี่เห็นไหมคะน้องวัยสิบขวบ
คุณยายก็เลยบอกว่าฝากเตือนละกัน
ทุกบ้านเชื่อว่ามีเจลแอลกอฮอล์
ต้องเก็บให้ห่างไฟแชคเก็บให้ห่างจากมือเด็กด้วยนะ